อืมช่วงนี้บริหารพุงรอเลยล่ะ ใช่ค่ะนวดท้องรอเลยนะคะ
เพราะว่าเรื่องราวของกินเด็ดในช่วงรอบปีที่ผ่านมาเนี่ย
แต่ละเมนูโอ้โหลำบากใจนะที่จะคัดเลือกเมนูเด็ดมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้
เห็นแล้วมันน่ากินน่าทานทั้งนั้นแต่ว่าที่เราเลือกมาเนี่ย
เป็นเมนูที่มันหาทานยาก ถูกต้องแล้วนะคะเพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปทานเงี้ยกระใบ
เงี้ยกระใบ ชื่อยังไม่คุ้นเลยใช่ไหม ไม่ค่อยคุ้นเลย
เพราะฉะนั้นแล้วหลายคนอาจจะยังไม่รู้ดิฉันจะพาไปทานเงี้ยกระใบ
หรือที่เขาเรียกกันว่าเนื้อควายตากแห้งทุบนี่แหละค่ะ
ตอนนี้เขาบอกว่าเป็นเมนูเด็ดมากที่ได้รับความนิยมจาก
พ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชาที่ขายของอยู่ในตลาดโรงเกลือ
โดยเฉพาะช่วงฤดูหนาวแบบนี้ มันช่วยให้อุ่นนะ

หน้าตาของเงี้ยกระบายเป็นแบบไหนติดตามกันเลย
ที่เห็นปิ้งย่างอยู่นี้คือเมนูอร่อย
ที่ชาวตลาดโรงเกลืออำเภออารัญญประเทศจังหวัดสาแก้ว
เรียกกันว่าเงี้ยกระใบหรือเนื้อควายตากแห้งทุบนั่นเอง
ที่มาพร้อมกับน้ำจิ้มปลาร้า
สูตรลับของชาวกัมพูชาเขาล่ะค่ะ
และด้วยตลาดแห่งนี้มีชาวกัมพูชาเดินทางเข้ามาค้าขาย
แล้วก็ทำงานรับจ้างในตลาดโรงเกลือวันละเกือบหนึ่งหมื่นคน
ดังนั้นตลาดโรงเกลือจึงกลายเป็นแหล่งที่รวม
ของวัฒนธรรมทางอาหารทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชา
ปะปนกันไปอยู่แทบทุกตรอกซอกซอย
โดยเฉพาะเมนูนี้เงี้ยกระใบหรือเนื้อควายตากแห้งทุบ
เป็นอาหารจานโปรดสำหรับช่วงฤดูหนาวของเขาเลย
การจะหาเงี้ยกระใบในตลาดโรงเกลือมารับประทาน
ลิ้มลองนั้นเป็นเรื่องง่ายมาก
เพราะร้านที่จำหน่ายเงี้ยกระใบในตลาดโรงเกลือ
ซึ่งมีอยู่กว่าสิบร้านได้ประชาสัมพันธ์ในโลกโซเชียล
และยังทำเป็นธุรกิจเดลิเวอรี่
คือโทรสั่งมาทางร้านก็จะไปส่งให้ถึงที่
เพียงแค่เวลาไม่เกิน สามสิบ นาที
แถมยังขายดิบขายดีทุกร้าน
บางร้านถึงกับทำเนื้อตากแห้งไม่ทันขายเลยทีเดียว
นางนกสเรอายุ ยี่สิบเก้า ปีชาวกัมพูชา
เจ้าของร้านจำหน่ายเงี้ยกระใบ
ซึ่งตั้งอยู่ในตลาดศูนย์การค้าอินโดจีนอารัญญประเทศ
ตรงข้ามกับตลาดโรงเกลือบอกว่า
เข้ามาขายในตลาดโรงเกลือฝั่งไทยมานานกว่า หก ปีแล้ว
โดยนำสูตรการทำเงี้ยกระใบมาจากรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
ที่บ้านเกิดในฝั่งกัมพูชา
โดยเฉพาะสูตรน้ำจิ้มปลาร้าเป็นสูตรลับของตระกูล
ซึ่งการทำเงี้ยกระใบนี้ส่วนใหญ่จะใช้เนื้อควายเป็นหลัก
แต่หากไม่มีก็ใช้เนื้อวัวแทนได้
แม่ค้ายังบอกอีกว่าจะใช้เนื้อควายบริเวณสะโพก
เพราะเป็นเนื้อที่เป็นปั้นมีมันแทรกเล็กน้อย
และเมื่อได้เนื้อควายมาแล้วก็จะนำมาแล่หั่นให้เป็นชิ้นยาวประมาณ ห้าถึงสิบ นิ้ว
หนาประมาณหนึ่งนิ้วจากนั้นก็นำมาคลุกเคล้ากับเครื่องเทศตามสูตร
หมักทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที แล้วจึงนำไปตากแดดครึ่งวัน
ก็สามารถนำมาย่างไฟจนสุกแล้วก็ใช้สากกระเบือทุบ
เพื่อให้ชิ้นเนื้อที่เกาะกันแตกยุ่ยสามารถนำมารับประทานได้โดยไม่เหนียว
แต่สิ่งที่เป็นสูตรเด็ดที่สุดก็คือน้ำจิ้มเงี้ยกระใบนี่แหละค่ะ
เพราะว่าเป็นน้ำจิ้มผสมปลาร้าสูตรเฉพาะของชาวกัมพูชา
โดยการนำปลาร้าตัวเป็นเบ้งมาตำจนละเอียดและเป็นเนื้อสีขาว
ก่อนนำมาผสมกับกระเทียมสับใส่ถั่วป่นตะไคร้ซอยและพริกขี้หนูซอย
ปรุงรสชาติด้วยน้ำมะนาวเป็นน้ำจิ้มปลาร้าที่มีรสชาติจัดจ้านมาก
และจะมีผักชนิดต่างๆเป็นเครื่องเคียงหรือที่ชาวไทยเรียกกันว่าผักแหนม
ส่วนราคาขายอยู่ที่ชุดละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองจ้า
เอาล่ะคุณผู้ชมครับดูเนื้อควายหรือว่าเนื้อกระบือตากแห้งทุบแล้วนะ
มีอีกเนื้อหนึ่ง แปลกเหมือนกัน เนื้อจระ เนื้ออะไร จัดมาเลย
เข้ เนื้อไอ้เข้นี่แหละ เนื้อจระเข้ทุบไหมอะ
โอ้โหไม่ทุบไม่ทุบแต่ว่าอุ้ยไม่ทุบไม่ได้ดิต้องทุบ
ถ้าไม่ทุบไปกินทั้งตัว เนื้อจราเข้ทุบโอ้โหเป็นที่ต้องการของชาวต่าง ชาติมาก ค่ะ
รสชาติยอดเยี่ยมอร่อยเลยทีเดียวอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรี
ผู้ชายคนนี้ไปตามถึงที่เลยนะครับคุณยุธยาตุ้มมี
โอ้ที่ผมกินอยู่เนี่ยนะครับ ไม่ใช่หมูทุบนะครับ แต่ว่าเป็นเนื้อจระเข้ทุบนะครับ
เพราะว่าที่สิงห์บุรีเนี่ยของขึ้นชื่อก็คือหมูทุบแต่ตอนนี้พัฒนาไปไกลจนเป็นจระเข้ทุบที่
มีที่เดียวในประเทศไทยนะครับ อยากจะรู้แล้วว่าที่ร้านเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ
ขึ้นชื่อว่าวัชรินหมูทุบสิงห์บุรีเขามีชื่อเสียงมานานแล้วล่ะครับ
วันนี้จึงพาคุณผู้ชมตามไปดูทุกขั้นตอนการทำ

ผู้ริเริ่มของแปลกใหม่ที่สุด
และยังมีเนื้อจราเข้ทุบที่เดียวในประเทศไทยอีกด้วย
เพราะว่า เนื้อจราเข้ทุบเนี่ยเป็นสัตว์ ป่าคุ้มครองนะครับ
ฉะนั้นเนี่ยใครที่จะนำมาผลิต
ก็ต้องดูเรื่องข้อกฎหมายเรื่องอะไรหลายอย่าง
รวมกับฟาร์มที่เลี้ยงเนี่ยยังมีขนาดน้อยอยู่
ฉะนั้นเราก็เป็นเจ้าแรกเลยที่ทำตรงนี้ครับ

ยินดีเปิดเผยทุกขั้นตอนการทำเนื้อจราเข้ทุบให้ได้ชม
ไม่กลัวการลอกเลียนแบบแต่อย่างใด
เพราะบอกเลยว่ามันทำยากมากครับ
ขั้นตอนแรกก็คือแร่เนื้อจราเข้ให้บาง
โดยเนื้อจราเข้ที่ใช้ก็คือส่วนหาง
จากจราเข้อายุประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี
เนื้อกำลังนุ่มพอดีถ้าแก่ไปกว่านั้น
รับรองว่าเนื้อเหนียวไม่นุ่มนั่นเองครับ
หลังจากแร่เสร็จแล้วก็จะนำไปหมักเครื่องเทศ
มีซอสน้ำตาลเกลือสินเทาเอโอดีน

ซึมเข้าเนื้อจราเข้ทำให้หอมละมุน
แล้วก็ใช้เครื่องตีให้เข้ากันแบบนี้แหละครับ
ก่อนนำไปแช่ตู้เย็นหมักไว้หนึ่งคืน
หมักแบบนี้ก็จะทำให้เนื้อออกมาแบบนุ่มมากเลยครับ
หลังจากหมักเสร็จแล้วก็นำไปตากแดดได้เลยครับ
เมื่อจากเนื้อจราเข้ครบสามวัน

จากนั้นก็รีดด้วยเครื่องมือแบบนี้ครับ

ไม่อย่างนั้นเนื้อจะออกมาไม่สวยงาม
ซึ่งขั้นตอนการรีดนี้สมัยก่อนจะใช้ค้อนทุบเอาครับ
จึงเป็นที่มาของเนื้อทุบนั่นเอง
แต่ปัจจุบันใช้เครื่องสแตนเลสในการรีด
จะปลอดภัยจากสารปนเปื้อนของค้อนทุบมากกว่า
เสร็จจากขั้นตอนนี้ก็สามารถนำไปบรรจุพันธุ์ได้แล้วครับ

ก็ยังมีผลิตภัณฑ์อีกหลายอย่างที่เกี่ยวกับเนื้อจราเข้ด้วย
ครับ ลูกค้าที่สนใจมากที่สุดจะเป็นชาวจีนและก็ฮ่องกง
ส่วนชาวไทยก็เริ่มรับประทานมากขึ้น

จราเข้ทุบหอมนุ่มรับประทานง่าย
ใครได้ลิ้มลองต้องติดใจแน่ครับ
ช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปกินให้อิ่มน้ำสำราญ

หลายคนบอกว่าเวลาเราไปตลอดกินกัน
ไปต่างจังหวัดเยอะแยะมากมาย
ในกรุงเทพมีบ้างไหม
มีไหมเดี๋ยวพาไปกินในกรุงเทพนี่แหละอยู่แถวย่านโชคชัยสี่
ไปทานข้าวแกงปักใต้ที่ขึ้นชื่อร้านนี้
เขาบอกว่าเลยเที่ยงปุ๊บโอ้โหหมดแล้ว
ขายดีขนาดนั้น ขายดีมากครับร้านนี้ร้านข้าวแกงปักใต้เมืองลุงรอยนี่
ติดตามในช่วงตลอดกิน
โอ้โหมองไปสิครับคุณผู้ชมครับด้านหลังของผมเป็นสีเหลืองทองผ่องอำภัยเลยทีเดียว
ที่เห็นอยู่นี้เป็นทุ่งดอกดาวเรืองนะอยู่ที่ไหนล่ะ
อยู่แถวเส้นเรียบด่วนเกษตรนวมินครับ
อยู่ด้านหลังโรงเรียนสตรีวิทยาสองนั่นเอง
จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ไม่ไกลจากร้านที่ผมจะพาไปตลอดกินในวันนี้เอาใจคนกรุง
คนที่ทานอะไรง่ายนั่นก็คือข้าวแกงครับ
อยากจะสั่งหนึ่งอย่างสองอย่างสั่งก็ได้สบายใจร้านนี้อร่อยแบบขึ้นชื่อเลยทีเดียวราคาย่อมเยาว์ด้วยนะ
เดี๋ยวจะพาไปพร้อมกับรถคู่ใจของผมคันนี้นี่แหละครับ
เดี๋ยวไปตามหาความอร่อยในช่วงตลอดกินกันครับ

คนสวยนะครับร้านนี้ร้านอาหารปากใต้
ชื่อร้านเมืองลุงรอยนี้
นี่อร่อยแน่นอนสำหรับร้านนี้นะครับ

อย่างแรกเลยนะครับก่อนที่จะมาชิมอาหารพูดถึงร้านหน่อยชื่อร้านของเรานี่มันมันยังไงครับเมืองลุง
เมืองลุงเมืองลุงก็คือจังหวัดพัทลุงค่ะ โอ้พั
ทลุง คนใต้นี่ โอ้นี่ ใช่ คนใต้ค่ะ
คนตายเหมือนกันนี่ คนนคร นครนายก คนจังหวัด นครนครเลย
ไม่ใช่
เล่นอาหารของเราอาหารปากใต้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยปากใต้อาหารปากใต้ในกรุงเทพมีเยอะแยะมากมายเลย
แต่ของเราเนี่ยมันแตกต่างจากของที่อื่นยังไงเอ่ยความพิเศษของเราอะครับ
ของเรามันเป็นสูตรของจังหวัดพัทลุงนะคะครับ
ความพิเศษก็คือว่าพัทลุงเนี่ยเขาจะใส่พริกไทยขมิ้นแล้วก็ ข่าชัดเจน อืมแล้วก็ไม่เน้นหวาน อืม ครับ
คุณมดครับอาหารอย่างแรกที่จะแนะนำคืออะไรฮะ
อันนี้เลยค่ะเป็นแกงเนื้อมะเขือพวงค่ะ

คนกรุงเทพทั่วไปจะรู้จักคั่วกลิ้งใช่ไหมคะ

Working อืมอร่อยมาก
กินแล้วอยากจะกลิ้งหมุนติ้วเลยทีเดียว
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คนใต้นิยมทานคู่กันก็คือแกงไตปลาแล้วก็หมูหวาน

หมูหวานกับแกงไตป่านะครับ
มันมีอะไรที่พอจะสดแล้วมันรู้สึกสดชื่นบ้างไหมฮะ

คุณมดแนะนำเองนี่คือเมนูอะไรครับ

จะไม่กินขนมจีนได้อย่างไร
เพราะว่าร้านนี้เขามีขนมจีนไว้มากมายหลายชนิดเลย

เพราะฉะนั้นร้านนี้นะครับ
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยมันอยู่ตรงไหนของโชคชัยสี่

ค่ะ ก็อยู่ในโชคชัย สี่ ซอย ห้าสิบสี่ ครับ
เข้ามาตรงหัวมุมแยกแรกก็จะเจอร้านเมืองลุงเลยค่ะ

อีกครั้งว่าร้านนี้อร้อยอร่อยแล้วก็มาทานรับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
เพราะว่าตลอดกินของเรามาแล้วคุณผู้ชมล่ะจะรออะไรครับ
สัปดาห์หน้าตลอดกินจะพาคุณผู้ชมไปตลอดกินที่ไหนนั้น
อย่าลืมติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะไปพร้อมกับรถคู่ใจของผม
ส่วนในช่วงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บกวาดที่เหลือให้หมดก่อนนะครับ

โอ้โหหิวท้องร้องเลยเห็นแบบนี้แต่ละเมนูแหมมัน น่าทานทั้งนั้น
อร่อยนะเพราะว่าอาหารปากใต้เนี่ยมันมีรสเผ็ดร้อน
เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะเครื่องดื่มเขาก็อร่อยมีอะไรคะชาเมืองลุงไง
โอ้ชากาแฟของกินเยอะแยะ

ไม่ได้หมายความว่าตายแล้วคนใต้คนปากใต้อยู่ภาคใต้
คนใต้จ้าใต้เหมือนกัน
เหรอใต้ไหน คนใต้ถุนอีกปะโถ ใช่ใต้ถุน
เอาล่ะคุณผู้ชมครับพักสักครู่นะครับ
ช่วงหน้ายังมีเรื่องราวให้ติดตามอีกเยอะแยะเลยครับ